ผู้หญิงคนนี้มีลูกสองขวบนะครับแต่ว่ามาเริ่มต้นชีวิตใหม่นะครับ
ก็นับเป็นพ่อเลี้ยง ถูกไหมอ่านับเป็นพ่อเลี้ยงครับ
ฉันต้องไปทำงานอะเธอน่ะ โอเคเป็นพ่อเลี้ยงก็ไม่เป็นไร
แต่เลี้ยงลูกฉันหน่อยสิกลับมาลูกตายครับ อ้าว
กลับมาลูกตายสิบโมงครึ่งเมื่อวานนี้คุณผู้ชมครับ
ตำรวจสพทุ่งตะโกเข้าตรวจสอบเหตุมีเด็กเสียชีวิต
ตอนนั้นบอกไม่ทราบสาเหตุครับนะฮะในบ้านหลังหนึ่งที่อำเภอ
ทุ่งตะโกจังหวัดชุมพรที่เกิดเหตุเจอเด็กชายเอครับ
สองขวบนะฮะมีร่องรอยตามใบหน้าเนี่ยเขียวช้ำ
เป็นจุดแล้วมีสีน้ำตาลข้นออกจากปากด้วย
ไม่รู้อะไรเป็นของเหลวนะนะครับ
สันนิษฐานว่าโอ้โหอวัยวะภายในน้องบอบช้ำนะครับ
ต้องชันสูตรนางสาวคณิตถาอายุสามสิบสามคนที่เป็นแม่ของเด็กเล่าบอกว่า
คืนเกิดเหตุเธอไปทำงานในลงทุเรียนนะครับ
ก็ปล่อยให้พ่อเลี้ยงเนี่ยดูแลลูกคือคบกันมาสองปีแล้วนะ
ก็ที่ผ่านมาไม่เคยตีลูกไม่เคยทำร้ายลูกฉัน
โดยลูกชายป่วยบ่อยเพราะว่ามีหอบหืดเป็นโรคประจำตัว
แล้วคืนนั้นลูกไม่สบายเป็นไข้ตัวร้อนสามีก็ป้อนยาเช็ดตัวให้นะครับ
กระทั่งเช้าเธอกลับมาเลิกงานกลับมาอ้าวลูกไม่ตื่นไปขยับตัวอีกที
แข็งแล้ว นายพรชัยช่วยรักษาอายุสามสิบสามคนนี้แหละพ่อเลี้ยง
เล่าบอกคืนวันเกิดเหตุก็เช็ดตัวให้ลูกนะให้กินยา
แล้วก็นอนแล้วหลับไปด้วยกันนั่นแหละคือเขาเป็นคนหลับลึกเขาบอก
ไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นรู้สึกตัวอีกทีนะครับโอ้เมียกลับมาถึงบ้านตอน
เช้าแล้ว ถามจริงเคยตีลูกไหมลูกเมียน่ะเคยตีไหมตีบ้างแต่ตีเบาๆ ตีเบา
ยืนยันรักเหมือนลูกแท้เลย ไปถามนี่นี่ส่วนใหญ่เราจะได้เรื่อง
จากคนข้างบ้านคนข้างห้องเพื่อนบ้านเนี่ยนางสาวจริยาอันนี้คนในบ้านก่อนนะ
คนในบ้านเล่าบอกว่าบ้านหลังเนี้ยในจ้างลงทุเรียนเนี่ย
ให้ลูกจ้างอยู่ด้วยกันหลายหลายคนส่วนใหญ่กลางคืนก็ออกไปทำงานใช่ไหม
สัปดาห์ที่ผ่านมาได้ยินเสียงได้ยินเสียงอะไรพี่ได้ยินเสียงพรชัยเนี่ย
ตีตีน้องเอเนี่ยเด็กนามสมมุติเนี่ยนะครับที่ตายไปเนี่ยตีบ่อยเลยนะ
แล้วตีตีหนักขึ้นเรื่อยในวันเกิดเหตุแปดโมงเช้า
เธอเลี้ยงลูกนะครับของเธอสองเดือนอยู่ชั้นสองนะ
ได้ยินเสียงทุบตีครับลงมาดูเห็นครับเธอบอกเธอเห็นเลยว่า
นายพอชัยกำลังต่อยกำลังทุบตีน้องเออยู่แต่ไม่กล้าเข้าไปฮะ

ราวๆแปดโมงค่ะ แปดโมง

ครับยังไม่แจ้งข้อหาคุณอยู่นิ่งก่อนเดี๋ยวรอผลชนสูตรมา